คาดว่าในหนึ่งปีนั้นจะทำรายได้ประมาณ หนึ่งพัน ล้านบาท
กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศร่วมกันกับหน่วยงานพันธมิตร

เป็นการขายสินค้าออนไลน์ระหว่างประเทศครับ
โดยมีสินค้ากว่า สองแสนห้าหมื่น รายการ
ผู้ให้บริการด้านขนส่งธนาคารกรุงเทพ
ก็จะไปดูแลเรื่องของการชำระเงินออนไลน์
ส่วนเรื่องของข้อพิพาทในการสั่งซื้อออนไลน์
ทำหน้าที่ปรณีประนอมระหว่างผู้ค้าแล้วก็ลูกค้า
เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับผู้ประกอบการ

เพื่อเชื่อมต่อสู่การซื้อขายสินค้า
เพื่อเป็นการสร้างกลุ่มลูกค้าให้เพิ่มขึ้นอีกด้วยครับ นางอภิรดีตันตราภรณ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ก็บอก
ว่าตั้งเป้าว่า หก เดือนแรกเนี่ย เอส เอ็ม อี ไทยไม่น้อยกว่า ห้าพัน รายที่ร่วมเข้าระบบนั้น คาดว่าใน สาม เดือนแรกก็จะมีการสั่งซื้อสินค้าประมาณ ห้าพัน รายการ
มูลค่าการสั่งซื้อจะมากกว่า สิบ ล้านบาทครับ
และใน หนึ่ง ปีนะครับคาดการณ์ว่ามูลค่าการสั่งซื้อจะไม่น้อยกว่า หนึ่งพัน ล้านบาท
จาก สองร้อยสามสิบเจ็ด ประเทศทั่วโลกครับ